ส่วนข่าวนี้ดิฉันอยากให้ทุกคนช่วยส่งกำลังใจกันเยอะเลยค่ะ
ให้กับลูกชายของนักร้องลูกทุ่งหน้าหยกพี่เด่นชัยสายสุพรรณนั่นเองค่ะ
คือลูกชายเนี่ยนะน้องไดมอนด์อายุสิบห้าปีเท่านั้นเองคุณผู้ชม
น้องป่วยเป็นมะเร็งกระดูกระยะที่สี่แล้วค่ะ
ซึ่งมาตรวจพบเมื่อช่วงต้นปีที่แล้วแล้วพอตรวจพบนี่นะ
พบว่าเป็นขั้นที่สี่คือมันผ่านช่วงเวลาการรักษามันค่อนข้างยากแล้ว
ก็คือทำได้เพียงการให้คีโมค่ะน้องเป็นมะเร็งกระดูกใช่ไหม
คือให้คีโมมาครบตามจำนวนที่คุณหมอกำหนดแล้ว
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะพี่เด่นชัยก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเรา
เพราะคุณหมอบอกว่าอาจจะต้องตัดตั้งแต่ช่วงสะโพกลงไปค่ะตัดทิ้งนะ
เพราะว่าก้อนเนื้อที่สะโพกน้องค่อนข้างใหญ่แล้ว
ถ้าไม่ผ่าเนี่ยลามลงขาแน่นอนและอาจจะเข้าเส้นเลือดฝอยได้
อาจจะทำให้การรักษานั้นยากมากขึ้นค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวและครอบครัวได้ถามลูกชายแล้วว่าเอายังไงดี
คือฟังลูกชายเป็นหลักด้วยนะฮะน้องบอกว่าไม่ปวดนะคะ
คือถามลูกแหละว่าเจ็บปวดมากขนาดไหนลูกชายบอกว่ายังไม่ปวด
ก็เลยตัดสินใจกันว่างั้นไม่ผ่าแล้วกัน
ส่วนตัวลูกชายเองนี่นะคะน้องอายุสิบห้าปีบอกว่าไม่อยากผ่า
ถ้าวันหนึ่งถ้าน้องจะจากโลกนี้ไปจริง
ขอให้หนูจากไปแบบครบสามสิบสองประการเถอะพ่อ
ถ้าในเมื่อมันจะไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว
ก็ขอให้แบบไปอย่างสมบูรณ์ครบเพื่อสมบูรณ์มากกว่าอะไรอย่างนี้
เพราะว่าตัดไปก็ไม่รู้จะหายหรือเปล่า
ส่วนใหญ่ก็ไม่หายหรอกเจออีกก็ตัดอีกเจออีกก็ตัดอีก
พรหรือบนบานอะไรบ้างไหม ผมเป็นคนสวดมนต์ทุกวันจันทร์ผมเกิดวันจันทร์
ขออโหสิกรรมต่อสิ่งใด
ก็แล้วแต่ที่เราเคยทำไว้ไม่ว่าจะอดีตชาติ
ปัจจุบันชาติอะไรเนี่ยเราก็ขอโหสิกรรม
เผื่อมันจะมีข้อกรรมอะไรเก่าๆมันก็จะได้ทุเลาลงบ้าง
ตอนนี้ก็จิตใจดีสภาพจิตใจดีอะไรดี
ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับ
แล้วก็รวมถึงไทยรัฐทีวีของเรานี่ก็
ถ่ายถามอยู่ตลอดขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
แน่นอนต้องให้กำลังใจพี่เด่นชัยเยอะจริงค่ะ

เรื่องค่ารักษาพยาบาลเนี่ยก็หนักหน่วงอยู่เหมือนกันค่ะ
แต่ว่าไม่อยากเปิดรับบริจาคกลัวดราม่าต่าง

อยากจะหยิบยื่นช่วยเหลือน้ำจิตน้ำใจอย่างไร
ก็แล้วแต่ครอบครัวยินดีรับนะคะ
แล้วก็ขอให้ครอบครัวทุกคนที่ส่งกำลังใจเข้ามา

ให้ทุกท่านที่ดูข่าวนี้ให้มีสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ

เอาล่ะอาการเจ็บปวดใดๆก็แล้วแต่นะคะ
คุณพ่อคุณแม่สู้มาขนาดนี้แล้ว

ใช่ ปาฏิหาริย์อาจจะเกิดขึ้นนะ คะ ใช่ ค่ะ